ชื่อดังอย่างเจชนะทิพย์สงกระสินนะครับที่เคยคบหาดูใจกันมากว่าสามปี
จนกระทั่งสุดท้ายก็เลิกรากันไปนะครับในปี สองพันสิบแปด
มีภาพนะครับ ซึ่งถ่ายร่วมกันนี่แหละครับ
แล้วก็มีถ่ายเดี่ยวไปด้วยนะครับซึ่งมีการโพสต์ภาพนะครับ
ชนาทิพย์นะครับกับมิก้าชูดนศรีพร้อมกับคุณเมพิชชนาธิ์นะครับ
แล้วก็มีการโพสต์ของเจกับเมย์อยู่ด้วยนะครับแล้วก็มีแฮชแท็กกันด้วยนะครับ
คือเจเนี่ยได้อัพรูปนะครับผ่านทาง ไอจีสตอรี่นะครับ
ของเจชนะทิพย์นะครับแล้วก็มีข้อความโวยพรว่า
โชคดีในทุกเรื่องครับแล้วก็มีการแท็กหาคุณเมย์ด้วยนะครับ
และชนะทิพย์ก็ยังพิมพ์ข้อความบอกขออนุญาตไปทางคุณบิ๊กด้วย
ซึ่งเป็นแฟนคนปัจจุบันของคุณเมพิชชนาธิ์นะครับ
ก็เป็นเรื่องราวของมิตรภาพนะครับที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องดีนะครับ
ก่อนจะสิ้นปีซึ่งเดี๋ยวชนะทิพย์ก็จะกลับไป
เตรียมตัวฝึกซ้อมกับฟอนตาเล่ในเจลีกของญี่ปุ่นกันต่อนะครับ